มาดูความคืบหน้าในการก่อสร้างรีสอร์ทไปบุกลุกพื้นที่อุทยานครับที่ทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับล่าสุดทายาทโดยชอบธรรมยินยอมให้รื้อทั้งหมดแล้ว
คำเตือนไปประกาศติดให้ทายาทโดยชอบธรรมหรือว่าผู้จัดการมรดกของนางสาวจามรุภาเดชจินดา
เจ้าของรีสอร์ทพัดสาพาดามรีสอร์ทนะฮะตำบลสแลอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
จำนวนสิบเจ็ดหลังเนื่องจากว่าไปสร้างบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมจำนวนสองไร่สามงานครับ
ให้มรื้อสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดออกไปพ้นจากเขตอุทยานในเจ็ดวันนะฮะลงวันที่ตั้งแต่ยี่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมา
ล่าสุดเมื่อวานนี้ครับทายาทโดยชอบธรรมของนางสาวจามรุภาได้แจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชทราบ
ยินยอมให้มรื้อถอนอาคารที่พักรีสอร์ททั้งหมดสิบเจ็ดหลังมูลค่าประมาณสิบห้าล้านบาท
ด้วยการนำรถแบ็คโฮเข้าไปทำการรื้อถอนทำลายทั้งหมดเลยนะฮะแล้วเจ้าที่เองก็เข้าไปตรวจสอบติดตามความคืบหน้าในการรื้อถอนด้วย
จำนงสิริศักดิ์ครับผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งคาดว่าการรื้อถอนนั้น จะใช้เวลาประมาณสามวันน่าจะแล้วเสร็จครับนะ
รถแบ็คโฮเนี่ยไถไถพังลงมาเลยนะหลังจากนี้เจ้าหน้าที่อุทยานจะนำพื้นที่ที่ถูกยึดคืนมามาฟื้นฟูด้วยการนำกล้าไม้นะฮะไปปลูกเอาไว้ให้กลับมาเป็นผืนป่าดังเดิม
โดยจะเปลี่ยนชื่อจากรีสอร์ทพัสสาพาดามรีสอร์ทให้เป็นสวนป่าธรรมชาติเขาแหลมแล้วให้เกิดเป็นป่าที่มีความยั่งยืนของผืนป่าคู่อยู่กับทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีต่อไปนะครับ